เรื่องกรรมติดจรวดกันหน่อยนะคะหัวขโมยค่ะแอบขโมยรถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง
แต่ว่าสุดท้ายไปประสบอุบัติเหตุนะคะตำรวจก็สืบไปสืบมาอ้าว
รถจักรยานยนต์ที่มาประสบอุบัติเหตุขโมยเข้ามานี่ถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุกันก่อนนะคะที่ทำให้ขโมยรายนี้ถูกจับกลุ่มตัว
เกิดขึ้นถนนเรียบคลองสามปฐุมธานีค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจภูทรคลองหลวงเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอทะเบียนเชียงใหม่
สภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเลยนะคะผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บถูก
นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนอีกหนึ่งคันที่มาชนเนี่ยก็คือ
เป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้นครศรีนครขออภัยนะคะ
ทะเบียนนครราชศรีมาเจ้าของรถจริงแล้วตามทะเบียนคือนางสาว
ธมนการธนโชคธีรพรอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเจ้าของรถยืนรอให้การกับตำรวจนะคะ
อกจากนี้บริเวณใกล้เคียงมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ชื่อว่านายประสิทธิ์สายศรีอายุสามสิบแปดปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
จากการสอบถามเจ้าของรถตัวจริงก็คือนางสาวธมนการเล่าว่า
ไว้ที่บ้านพักคนงานซึ่งอยู่ในซอยที่เกิดเหตุ
ปิดประตูรั้วบ้านไว้ทิ้งกุญแจคาไว้ที่รถ
จากนั้นได้ยินเสียงรถคันนี้ขับออกไป
ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นลูกน้องแต่มาดูทีหลัง
อ้าวลูกน้องก็ยังอยู่ครบไม่มีใครไปไหนนะครับ
ปรากฏว่าคนที่ขับไปเป็นคนร้าย
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุชนกับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ทราบข่าวรีบมาดูเลยนะคะ
และชาวบ้านก็มาช่วยกันจับตัวคนร้ายไว้ได้
ซึ่งก็คือนายประสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บ

เพื่อที่จะออกไปหาซื้อของกินเท่านั้นเอง
ล่าสุดตำรวจอายัดตัวนายประสิทธิ์ไว้ดำเนินคดีแล้วนะคะ
ในขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ